ใช่ค่ะพาไปทะเลไทยของเรานี่แหละสวยงาม
พาไปที่เกาะห้องกระบี่
หลายคนบอกว่าเกาะห้องสวยอยู่แล้ว
กระบี่สวยอยู่แล้วแต่ดูมุมนี้สิคะคุณผู้ชม
เห็นวิวแบบสามร้อยหกสิบองศา
อยากขึ้นไปยืนตรงนี้แล้วก็สูดลมหายใจให้แรงๆ
คุณสืบสกุลงั้นคุณวอร์มขาให้ดีนะ
เพราะคุณจะต้องขึ้นบันไดไปสี่ร้อยกว่าขั้น
โอ้โหไม่หวานฮะห้าร้อยกว่าขั้นผมก็ขึ้นได้

พอขึ้นไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะหายเหนื่อยเลย
วิวแบบสุดลูกหูลูกตา
เกาะห้องหรือว่าเกาะเหลาบิเละอุทยานแห่งชาติ

จุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดไฮไลท์เลย
ดูสิจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศา
แล้วเส้นทางเนี่ยคนที่ขึ้นไปเนี่ยนะคะ

ว่าทางมันจะลำบากหรือเปล่าจะต้องปีนป่ายอะไรหรือเปล่า
เขาทำเป็นบันไดเหล็กอย่างดีไม่ต้องกลัวลื่นค่ะ
แล้วจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงยอดเขาในระยะทางทั้งหมด
เมตรบันไดสี่ร้อยสิบเก้าขั้นแล้วความชันเนี่ยมันก็มันก็ลดหลั่นตามกันไป
บางขั้นก็ชันมากหน่อยบางช่วงก็ชันน้อยหน่อย
แล้วสำหรับเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุก็ขึ้นได้เหมือนกันนะคะ
แต่ควรจะมีคนดูแลแบบใกล้ชิด
แล้วมุมมหาชนที่คุณผู้ชมขึ้นไป
คุณผู้ชมก็จะได้เห็นอ่าวบิเละ
เป็นอ่าวที่เป็นหาดทรายโค้งสองอ่าวค่ะ

อันนี้โอ้นี่โหดูแล้วก็

คุณดูสิแล้วน้ำทะเลน่าใสและชายหาดขาวจั๊วเลย
ตัดกับต้นไม้ สีเขียว
แล้วก็หน้าผาอันนี้ภาพวาดหรือเปล่าฮะ

ใครที่อยากไปชาร์จพลังไปสูดอากาศบริสุทธิ์ก็ไปได้

จะเป็นลากูลเกาะห้องอันนี้ดิฉันเคยไปมาแล้ว
บรรยากาศดูสิโอ้ยเหมือนอยู่สวรรค์เลยค่ะ
นี่ตรงนี้มันเป็นทะเลสาบน้ำตื้น

แล้วเกาะสันดรหรือว่าแนวปาการังลากูลเกาะห้อง

แล้วตรงนี้เนี่ยบางทีขึ้นเรือไง

จะต้องตื่นมาแล้วก็มาถ่ายรูปตรงหัวเรือ
จะเห็นว่าปากทางเข้าของเขากว้างไม่ถึงสิบเมตร
นักท่องเที่ยวเนี่ยมาถ่ายแบบนี้
โอ้โห เห็นไหมเป็นหินปากทางเข้า
ใครอยากได้ภาพเท่หล่อแบบนี้นะฮะ

ก็จะเป็นเหมือนห้องโถงขนาดใหญ่อยู่กลางทะเลค่ะ
แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยป่าโกงกาง
มีต้นไม้เขียวขจีขึ้นอยู่ตามไหล่เขา
หน้าผาสูงชันด้านในเนี่ยนะคะ

น้ำตื้นประมาณหนึ่งถึงสามเมตร
แล้วก็น้ำทะเลจะใสเป็นสีมรกฏเขียวแบบนี้
พอไปถึงเนี่ยหลายคนบอกว่าอยากที่จะลงเล่นน้ำตรงนี้
อันนี้เขาก็สามารถลงเล่นน้ำได้
โห สวยจริง คุณ

ใช่ค่ะนอกจากเกาะห้องแล้วใกล้กัน
จะมีเกาะเหลาลาดี
ใช่คือตรงนี้เป็นหมู่เกาะนะคุณนะ
เขาบอกว่าเกาะลาดิงลากูลเนี่ย
ที่นี่มีจุดถ่ายรูปเยอะคุณไปเล่นชิงช้า
ชิงช้าคุณต้องไปนะที่เกาะลาดิงแห่งนี้
เกาะผักเบี้ยในหมู่เกาะห้องก็มีเหมือนกันนะครับ
ทะเลแหวกนะฮะคุณก็ไปได้
แต่ทะเลแหวกต้องเช็คเวลาให้ดีนะว่าเป็นช่วงไหน
แล้วคุณต้องแบบต้องดูทะเลแหวกเป็นหลัก
เพราะว่ามันจะมันขึ้นอยู่กับช่วงน้ำขึ้นน้ำลง

คุณจะไม่เจอหาดชายหาดที่เป็นทะเลมันแหวกออกไปแล้วเห็นชายหาดเนี่ยนะฮะ

ก็ไปได้เขาบอกว่าร่องเรือนะคุณแล้วแต่จะเลือกคุณอยากหรูหน่อย
ร่องเรือยอด ร่องเรือยอดทัวร์เกาะห้อง
เรือหางยาวทัวร์เกาะห้องทะเลแหวกดำน้ำพักผ่อนชายหาด
ชมปากาลังถ่ายรูปสวยโอ้มันชื่นใจ
ไปถึงที่กระบี่จริงมันจะมีแบบเกาะไก่เกาะหักเบี้ยเกาะปอดะอะไรพวกนี้
มันเป็นจุดที่ ห้ามพลาดอะค่ะ เออนั่งไปเถอะทั้งวันนะฮะแหม
สดชื่นสนุกสนานนะครับแล้วก็ได้เที่ยวไทยด้วยนะครับ